อุบลรัชธานีกันครับไปดูฝีมือทหารพราน

ออเดอร์จากประเทศเพื่อนบ้าน
รถแปดคันคุณวราพร
อีกหกร้อยเมตรมันจะพ้นชายแดนแล้วนะ
โอ้โหทหารพรานไปยึดเอาไว้ได้ครับเก่งจริง
สุดยอดครับทหารพรานที่สองสามศูนย์หนึ่งครับ
สกัดรถกระบะที่แก๊งโจรกรรมรถข้ามชาติเนี่ย
กำลังลำเลียงข้ามพรมแดนไปยังประเทศเพื่อนบ้านเลย
ตรงนี้คือป่าเทือกเขาพนมดงรักบ้านภูย่าคา
ตะบนโนนก่ออำเภอสิรินทรอุบลราชธานีครับ
ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นเมืองโพนทองแขวนแขวงจำปาศักดิ์

นี่ฮะดูสิครับรถเนี่ยจะไปจะข้ามอยู่แล้ว ครับปฏิบัติการที่ทหารพรานยึดรถกระบะได้ทั้งหมดแปดคันนะครับสามคันยังเอา อีกนิดเดียว นะคะ
ไม่ได้เนื่องจากไม่สามารถสตาร์ทรถได้ฮะคือเอาไปจอดรอไว้แล้วนะครับจะออกไปอยู่แล้ว
คือเป็นรถที่ต้องใช้ระบบสแกนนิ้วมือแล้วก็เป็นกุญแจรีโมท
ก็ต้องวางกำลังเฝ้ารถกระบะของกลางที่ยึดเอาไว้ได้
แล้วก็ประสานพนักงานบริษัทตัวแทนจำหน่ายให้มาช่วย
ร้อยเอกอดิศรประกอบสุขครับท่านผู้บังคับ
ร้อยทหารพรานที่สองสามศูนย์หนึ่งเปิดเผยบอกว่า
ก่อนเข้าจับกลุ่มในทหารพรานออกลาดตะเวนที่ช่องเขาเขตพรมแดนไทยสปปลาวครับ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุพบชายต้องสงสัยหกเจ็ดคนได้
ช่วยกันตัดท่อนไม้มาวางนะฮะ
คือเพื่อจะเป็นถนนข้ามโขดหินมาให้รถเหยียบไปนะครับ
แล้วก็นำรถกระบะมาจอดซ่อนในป่ารอปรับพื้นที่
ถนนที่ผมบอกเสร็จเมื่อไหร่ที่เอาไม้มาต่อต่อกันเนี่ยนะ
โอ้โหคราวนี้เราจะขับรถข้ามไปเลย
ห่างอีกแค่หกร้อยเมตรคุณผู้ชมครับจะข้ามแดนไปแล้ว
เจ้าหน้าที่แสดงตัวขอตรวจค้นนะครับแต่ชายต้องสงสัยทั้งหมด
วิ่งหนีเข้าไปในป่าแล้วคาดว่าน่าจะข้ามฝั่งไปแล้ว
รถที่ถูกโจรกรรมมาส่วนใหญ่นะครับมาจากพื้นที่ภาคกลาง
แล้วก็ภาคตะวันออกจากนั้นนะครับจะลำเลียงออกไปขาย
ราคาเฉลี่ยเนี่ยคันละหนึ่งล้านสองแสนบาทจนถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาท
หลังจากนี้นะครับจะนำรถของกลางไปเก็บรักษาไว้
สภช่องเม็กนะฮะแล้วก็จะตามตัวเจ้าของมารับคืนไป
ผมเคยตามทำข่าวแบบนี้ผมบอกหน่อยละกัน

รถที่ต้องการคือรถกระบะใหญ่ยกสูงสี่ประตู

นี่แหละครับอยู่ในออเดอร์ใครที่ใช้รถแบบนี้ตามแนวชายแดน